กลับมาช่วงนี้นะครับกับรายการตามติดชีวิตลูกทุ่งช่วงนี้เรารวบรวมเทปที่เคยทำมาตลอดสองปีในเรื่องของคนสู้ชีวิตครับเป็นศิลปินสู้ชีวิตใครที่
ต้องการกำลังใจต้องดูเลยครับผมมั่นใจว่าคุณจะได้กำลังใจอันนั้นแน่นอน ผมอยากให้คุณผู้ชมครับเชื้อใจให้คุณผู้ชมเวลาท้อเวลาหมดหวังต้องบอกตัวเองนะครับว่าให้เราสู้ชีวิต ให้สู้ชีวิตเหมือนกับศิลปินที่เราจะนำเสนอในช่วงนี้ครับ
ศิลปินคนต่อไปนะครับเป็นน้องชายของผมเองครับผมภาคภูมิใจมากน้องชายคนนี้เป็นคนสู้ชีวิตสุดๆเขาประกาศกับทางบ้านว่าถ้าไม่เป็นดาราหรือนักฟุตบอลทีมชาติจะไม่กลับบ้าน ก้องห้วยไร่สู้ชีวิตอย่างไรไปชมครับ
กว่าจะมาไสวาสิบอทีมกันเนี่ย เดินทางมาอย่างไรบ้างครับ ครับ เอาแรกเลย ความฝันที่เราเดินเข้าไปในกรุงเทพ ผมอยากจะเป็นผมอยากจะเปลี่ยนชีวิตครอบครัวผม สองอย่างเลยที่ตั้งไว้ที่ตั้งคิดไว้เลย ไม่เป็นนักกีฬาทีมชาติต้องเป็นดาราให้ได้ แล้วก็ทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะ ได้ได้ได้เข้าใกล้ในจุดจุดนั้นให้มากที่สุดอย่างเช่น ถ้าทางกีฬา อืม อืม อืมอืม อืม
เงี้ยก็เขามีคัดตัวคัดอะไรก็ไปเลยหมดเลยตำแหน่งอะไรก็ได้ให้ทำอะไรก่อนก็เอา ซึ่ง มีสมหวังบ้างผิดหวังบ้างเยอะแยะมากมาย ร้องไห้บ่อยมากแต่ไม่ได้ร้องให้ใครเห็น ครับ ไทยวอลบอลทีมกันในการเวอร์ชั่นแรกก่อนที่จะมาพัฒนาถึงเวอร์ชันล่าสุดเนี่ยมีคน กดไลค์ เท่าไหร่ครับ และ คอมเมนต์ว่า อะไรอะ ครับ ครับ เจ็ดไลค์ครับ มีคอม เมนต์ด้วยนะ โรคผิวหนัง กาก
เขาไม่ว่ากากเลยใช่ไหม ถ้าเคยเจอแบบนั้นพี่ว่า กากครับผม
ถ้าเกิดเป็นถ้าเป็นถ้าเป็นใครสักคนหนึ่งที่รู้สึกแบบเจอคอมเมนต์แบบนั้นอะ เขาหยุดเลยนะ อืม ครับ ครับ แต่สำหรับผมมันมันมันตลกดี มีคนสนใจเราได้ตั้งหนึ่งคอมเมนต์เนี่ย อืม อืม

เปลี่ยนมาเรื่อยๆจนจนล่าสุด ก็เลยกลายเป็น Mission เวอร์ชันทุกวันนี้
หลายๆคนอาจจะคิดว่าก้องห้วยไร่โชคดีจังเลย
เพลงเดียวดังมียอดวิวหลายสิบล้านวิวตอนนี้ประมาณยี่สิบกว่าล้านวิวแล้วครับ
ใครได้ชมแล้วก็คงคิดว่ามันไม่มีอะไรบังเอิญหรอกครับ
คนที่ประสบความสำเร็จไม่มีเรื่องบังเอิญไม่มีความโชคดี
ถ้าเขาคนนั้นไม่ลงมือทำอะไรบางอย่าง
สิ่งที่ผมได้จากน้องก้องห้วยไร่คือว่าแม้ว่าตัวเองจะทุกข์น้ำตาไหล
คิดว่าล้มเหลวแค่ไหนเวลาบอกคนอื่นหรือโพสต์ ผ่านโซเชียล Facebook
ก็บอกว่ายิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุขเสมอ
นั่นคือสิ่งที่ผมได้จากก้องห้วยไร่เราบอกว่าเราเป็นอะไรเราจะเป็นแบบนั้นครับคุณผู้ชมครับ
มาถึงพี่ชายอีกหนึ่งท่านที่ให้ผมได้มีโอกาสรับประทานน้องวัวพี่แสนนากา
เขาสู้ชีวิตครับเขามีความฝันอยากจะเป็นศิลปิน
แต่ระหว่างเดินทางมันต้องกินต้องใช้ต้องมีเรื่องของปากท้อง
จากผู้ชายธรรมดาฝันอยากเป็นศิลปิน ช่วงระหว่างเดินทางเขาพบเจอกับหลากหลายอาชีพ
ไปดูซิว่าพี่แสนนากาพบเจออะไรบ้าง เชิญชมครับ
ทำมาแล้วหลายอาชีพ มอเตอร์ไซค์รับจ้าง ก่อสร้าง เจียพลอย ครับครับ นี่พลอยฮะ
อาชีพทุกอาชีพที่ได้ตังค์ ทำทำไมถึงมาเป็นศิลปินได้ ทุกอาชีพ
ทำไม อาชีพเหล่านี้อาชีพที่เราพูดไปเมื่อสักครู่นี้ครับ
มันทำให้พี่เป็นศิลปินได้อย่างไร หรือมัน เติมเต็มการเป็นศิลปินพี่ยังไงครับ ฮะ ผมมัน
มันทุกอย่างมันให้มันให้ ผมรู้ว่าเออตรงเนี้ยมันมันอดทนที่เราจะทำ
ตัวนู้นสามเดือนตัวนี้สี่เดือนตัวนี้ห้าเดือน
มันมัน ฟูมฟักให้เราได้ได้แข็งแกร่งได้มีกำลังได้มีมีกำลังใจที่ที่จะสู้กับงานสู้กับศิลปิน
ที่ได้ขึ้นมาเป็นศิลปินก็เพราะว่าเราก็เคยลำบากทุกๆอย่างมา
แล้วมันรวมกันเพราะว่าศิลปินถ้าเป็นศิลปินแล้วมันมันจะลำบากหรือเปล่าอะไร
แต่บางบาง คนบางคนความคิดมันก็ลำบาก อืม
พอขึ้นมาแล้วเนี่ยขึ้นมาแล้วทำไม มันทำไมมันจะยืนอยู่แบบ สิบปียี่สิบปีสามสิบปีได้
มันคือมันมีความอดทนอดกลั้นตรงนี้มาด้วยฮะ
มันก็เลยสะสมให้เรามีกำลังใจที่ที่แข็งแกร่ง
พอขึ้นมาเป็นศิลปินแล้วมันมันก็ต้องสู้กับเหมือนเหมือนที่เราสู้กับการทำงานเหมือนกัน
แต่ตรงนี้มันเป็นที่ ที่ที่รักที่ชอบที่สักวันหนึ่งเราต้องยืนอยู่บนเวทีให้ได้อะไรแบบนี้พี่ปุ้ย
คนดูถูกพวกเราไว้อะไรเงี้ยพวกเรา แบบอยู่บ้านนอก อ๋อ
แล้วเราก็ สู่เมืองกรุงก็ลองไปค้นคว้าทุกๆอย่างมา
พอ เห็นเขาเอ้ยมันจะทำได้เหรอพวกมึงทำไม่ได้หรอกมึงไม่มีอะไรสักอย่าง
จะไปทำแบบ เขาได้ยังไงจะไปเป็นนักร้องเป็นอะไรได้ยังไงเงี้ย อืมอืม
ความคำดูถูกนี่มันทำให้พวกผม มีกำลังใจขึ้นอีกหลายโยชน์เลย
ถ้าเป็นภาษาโคราชก็คือหลายโยชน์ มัน ต้องทำได้สักวันหนึ่งต้องทำได้ อืม อืม
เราก็เสียงร้องเราก็ไม่ขี้เหร่เว้ยเราก็พอเล่นได้อะกีตาร์เราก็เล่นได้ก็ฟัง
กีตาร์ตัวเดียวเราก็ยังร้องเพลงให้เขาฟังได้ทั้งหมู่บ้าน
คุณผู้ชมเหมือนกันนะครับ ใครที่มีความฝันอย่าลืมความฝันตัวเองนะครับ
ทำต่อไปผมเชื่อว่าวันหนึ่งคุณประสบความสำเร็จแน่นอนครับ
มาถึงอีกหนึ่งศิลปินสู้ชีวิต เป็นผู้หญิงตัวเล็ก
ผมไม่รู้ว่าตัวเล็กๆจากการที่อาหารที่เขารับประทานหรือเปล่า
เพราะช่วงที่เขากว่าจะประสบความสำเร็จเป็นศิลปินที่ดังเนี่ย
เขาแทบจะไม่มีอะไรกินเลยครับ
มันสำปะหลังที่เขาไปย่อยเป็นแป้งไปทำนู่นทำนี่เนี่ย
แต่เขาขุดมันสำปะหลังที่ไม่ได้กินง่ายๆนะครับ

ลำบากขนาดนั้นน่ะดูซิว่าดวงตาคงทองผ่านมาได้อย่างไรครับ

แต่ว่าคือไม่ได้ซื้อทีเดียวนะพี่บ๊วย
ทยอยซื้อค่อยๆ ซื้อ แล้วก็ซื้อต่อไปต่อไปทยอยซื้อใช่ไหม

ซื้อไว้เพราะว่าคือครอบครัวเราอยู่ที่นี่เป็นหลักแล้วก็ทำทำเกษตรกันอยู่แล้วอะค่ะ
ต่อไปเราจะได้ไม่ต้องไปเช่าเขาหรือว่าไปเป็น ลูกจ้างเขาเราก็ทำเองเลยอะไรเงี้ยค่ะ ใช่ อืมอืม

ไม่ตอนเด็กๆกินข้าวขนมไม่ค่อยได้กิน
ถ้ามีข้าวกินก็คือต้องกินกินข้าวกับน้ำพริกผักต้มอะไรเงี้ยสายบัวสายบัวค่ะที่เขามา แกงอะไรอย่างเงี้ยที่ เรา

ใช่ละใช่เอามาผัดเอามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีมีช่วงหนึ่งที่แบบเราไม่มีข้าวกินนะพี่บ๊วย
แล้วเราก็แบบไปทำงานไม่มีไม่ได้ห่อข้าวไปกิน ก็ใช้มันสำปะหลังนี่แหละเผากิน อืม
แพง อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถว นี้อยาก เจอคน ดวงตา ขึ้นมา
เมื่อก่อนนี้เราแบบเช่าที่เขาทำ เป็น ลูกจ้างวันนี้เราเราเป็นนายตัวเองเรา มีที่ทางทำ กิน อืมเป็น เจ้าของ

เยี่ยมเลย คุณยายครับ อดีตกับปัจจุบันแตกต่างกันแค่ไหนครับ คุณยาย?
แตกต่างกันมาก สมัยอดีตเป็นลูกจ้
เขาแล้วดวงตาก็รับจ้างเก็บพริกรับจ้างเก็บไฟล์
ก่อนเขาจะมาถึงวันนี้ และเขาก็ถึงวันนี้เขาก็ได้เลี้ยงดูครอบครัวให้มีความสุข
เขาเลี้ยงดูหมด ชีวิตฉัน มีความสุขทุกวันนี้ได้ดวงตา
ดวงตาเป็นผู้เลี้ยงและดูแลทุกอย่างเลย
ดวงตาคงทองทำให้ผม ได้มีโอกาสขับรถไถ
ขึ้นเนินต่างๆมัน มันสนุกมากสำหรับผมเลยครับคุณผู้ชมครับ
แล้วผมก็ได้เห็นว่าเวลาคนเรา เวลาคนเราหมดหนทางจริงอะมันไม่ได้หมดที่ ที่การใช้ชีวิต
แต่มันหมดที่ความคิดมากกว่าแต่พอเรา เราไม่มีวันอดตายครับคุณผู้ชม
ผมเชื่อแบบนั้นครับ มันก็กินได้ เราสามารถรอดได้ถ้าเราถ้าเราจะหาทางรอด
นั่นคือสิ่งที่ผมได้จากดวงตาคงทอง ช่วงนี้ศิลปินสู้ชีวิตผ่านไปแล้วครับ
ช่วงหน้า เราจะมาดูซิว่าคนลูกทุ่งทำไมเขาถึงทำอะไรบางอย่างที่ผ่านความยากลำบากได้
เวลาเขา เหนื่อยเขาท้อ เขาใช้อะไร หรือเขาใช้ เขาใช้อะไรยึดเหนี่ยวที่จะพาตัวเองก้าวข้ามตัวนั้นจนประสบความสำเร็จได้
ผมพูดได้เลยครับว่ามันคืออุดมการณ์ช่วงหน้ามาชมอุดมการณ์ของคนลูกทุ่งกันครับ
แหล่งตายไม่จัดน้องคงต้องหัดให้พี่บ้างน้องคงต้องสั่ง